ส่วนนักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียนะครับที่หายตัวไป หก วัน ที่ทะเลภูเก็ตที่เธอลงไปเล่นน้ำ
พบเธอเป็นศพแล้วนะครับอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสี่สิบกิโลเมตรครับคุณผู้ชม
โอ้โหไปไกลมาก คุณเอเลนารัชเชนโกชาวรัสเซียอายุห้าสิบสามปี
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นเธอจากกล้องวงจรปิดนะ
และนี่เป็นรูปถ่ายของเธอ เธอลงเล่นน้ำที่หาดในทอนครับ
แล้วหายสาบศูนย์ไปตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม เจ้าหน้าที่ช่วยกันหาทางบกทางอากาศหามายังไง
หาไม่เจอ ล่าสุดวันนี้ครับแปดโมงครึ่งครับ
ทีมกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรม ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ออกหาปลากลางทะเล
ว่าไปพบศพหญิงชาวต่างชาติลอยอยู่ในทะเลระหว่างหาดป่าตองกับหาดกะรน
ห่างจากจุดเกิดเหตุมาเกือบสี่สิบกิโลเมตรนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานำศพเข้าฝั่ง ชั่วโมงเสร็จ
จนพบร่างคุณเอเลน่านะครับแล้วนำศพเข้าฝั่ง
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลถลางให้แพทย์ชนสูตรอัตลักษณ์บุคคล
หลายวันแล้วนะครับนะฮะอย่างละเอียดหลังจากนี้จะประสานสถานทูต
รัสเซียรับทราบเพื่อดำเนินการต่อไป นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ได้ไปยังอุทยานแห่งชาติหาดลายันตำบลเขิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
บอกว่ารัฐบาลไทยขอแสดงความเสียใจกับญาติและก็เพื่อนของผู้สูญเสียนะครับ
เหตุการณ์นี้ยังไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับใครอีกนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันค้นหา
ภารกิจคงเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพราะว่าเจอผู้สูญหายแล้วครับ